มีเหตุที่เชียงใหม่นะครับคนร้ายก่อเหตุยิงเพื่อนบ้านจนอาการสาหัสแล้วหลบหนีเข้าไปในบ้านตัวเอง
ตำรวจไปปิดล้อมเพื่อจับกลุ่มพยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมแล้วแต่ว่าไม่ยอมออกมานะครับ
สุดท้ายยิงใส่ตำรวจทำให้ต้องยิงตอบโต้เข้าไป
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงสองทุ่มที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจที่สวมเสื้อเกราะแล้วยิงตอบโต้กับคนร้ายที่อยู่ในบ้าน
คือพันธุ์ตำรวจเอกบัญชาอินถาภูมิกับการสพสรพีจังหวัดเชียงใหม่
ยิงตอบโต้คนร้ายที่อยู่ในบ้านคือนายเกรียงไกรสุกัณฑาอายุสี่สิบสามปี
เป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถบรรทุกที่หลบอยู่ในบ้าน
หลังจากช่วงเย็นที่ผ่านมานายเกรียงไกรได้ก่อเหตุยิงนายสุริยนต์อาจเมืองอายุห้าสิบแปดปี
เจ้าของโรงงานทูบ ที่โรงงานทำทูบหอมในพื้นที่ตำบลชมพูอำเภอสรพี
นายสุริยนต์ถูกนายเกรียงไกรยิงเข้าที่ใบหน้าหนึ่งนัดอาการสาหัส
หลังก่อเหตุนายเกรียงไกรวิ่งหลบหนีมาที่บ้านของตัวเองนะครับ
ซึ่งเป็นอู่รถบรรทุกอยู่ห่างจากโรงงานทูบของคนเจ็บสองร้อยเมตร
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุมาปิดล้อมตั้งแต่ช่วงเย็นเพื่อพยายามจับกลุ่ม
โดยให้แม่บุญธรรมเข้าไปเกลี้ยกล่อมให้มอบตัวแต่ไม่เป็นผล
หลังจากนั้นภูมิกับการสพสรพี ได้ลงมาที่พื้นที่พยายามเจรจาให้คนร้ายออกมามอบตัว
แต่ในเกรียงไกรตั้งแต่เย็นจนถึงค่ำนะครับที่ไม่ออกมาสุดท้ายแล้วตอนค่ำ
ได้ยิงปืนสวนลงมาจากบ้านชั้นสองใส่พันตำรวจเอกบัญชากระสุนเฉียวสีข้างลำตัวไปเพียงนิดเดียว
จึงมีการยิงตอบโต้กันขึ้นอย่างดุเดือด ประมาณหนึ่งนาทีนะครับที่ยิงตอบโต้
หลังจากนั้นก็มีเสียงปืนที่สงบไปนะครับแต่ไม่มีใครบาดเจ็บ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ต้องดับไฟในพื้นที่ใกล้เคียงทั้งหมดแล้วก็ปิดล้อมบ้านอยู่นะครับ
ยังไม่สามารถเข้าไปเคลียร์พื้นที่ได้เนื่องจากคนร้ายที่อยู่ในบ้านมีอาวุธปืน
แม้ว่าจะเสียงเงียบไปแต่ก็ยังไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบ
แม่บุญธรรมของคนก่อเหตุบอกว่าสาเหตุที่ลูกชายไปยิงเพื่อนบ้านจนบาดเจ็บสาหัสนั้นยังไม่รู้ว่าเพราะอะไร
แต่ยอมรับว่านายเกรียงไกรมีประวัติเสพยาเสพติด
คิดว่า แต่ก่อนก่อนมาเล่นเนาะ ก่อนแกเล่น วันนี้แม่ก็บอกหูเนาะ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังปิดล้อมบ้านพักแล้วรอเวลาเข้าไปเคลียร์พื้นที่อยู่นะครับ
เกรียงไกรคนนี้มีประวัติเคยถูกจับกลุ่มข้อหาเสพยาเสพติดเคยถูกส่งตัวไปบำบัด
ได้รับอนุญาตให้ออกมาใช้ชีวิตตามปกติภายนอกแต่ก็มาก่อเหตุยิงคนบาดเจ็บสาหัส
ขณะนี้ยังไม่ทราบสาเหตุหรือแรงจูงใจที่ไปยิงเขาบาดเจ็บสาหัสนะครับ